เอาคุณผู้ชมคะ มาดูเรื่องนี้กันหน่อย
หลังจากที่เราพยายามตามหาญาติก็หาไม่เจอ
ว่าตกลงแล้วสาวอบตเนี่ยหรือคุณฝน
หายตัวไปไหนกันแน่สิบสองวัน อืม
สุดท้ายล่าสุดพบว่าเธอกลายเป็นศพนะคุณคิง
แล้วถูกฆ่าลักษณะถูกอำพราง

สรุปกลายเป็นการถูกฆาตกรรมนะคะ
โอ้ไม่น่าเชื่อแล้วค่ะคุณผู้ชม

ไปพบศพของหญิงรายหนึ่งถูกโบกทับด้วยปูน
ในพื้นที่ท่อระบายน้ำขวางถนนนะคะ

ศพนี้เชื่อว่าเป็นนางสาวกวินาบุญเมษ
หรือนางเสาฝนอายุสามสิบแปดปี
เจ้าหน้าที่อบตเพิ่มภูมิทรัพย์ค่ะอำเภอนาสาร
อำเภอบ้านนาศาลของสุราธานี
ที่หายตัวไปตั้งแต่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา

เลยติดต่อค่ะให้อดีตสามีของนางเสาฝน

จะได้มีการยืนยันตัวบุคคล
ตำรวจก็เลยไปไล่กล้องวงจรปิดในเส้นทาง

เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบทะเบียน

และลักษณะผู้ชายเป็นคนขับ

หลังจากเค้นสอบอดีตสามี

เขาเอาศพมาทิ้งในซอยนี้
เขาคือเมามาซิงค์ในคืนสิบสามพฤศจิกายน
เขายอมรับว่าเขาฆาตกรรมอดีตภรรยา
จากนั้นวันรุ่งขึ้นซื้อปูนแบบถุงมาขุดหลุม
แล้วโบกทับศพเพื่ออำพรางคดีค่ะ
คุณผู้ชมคะการหายตัวไปของนาวเสาฝนเนี่ย

อย่างที่บอกเพื่อนร่วมงานเนี่ยเห็นว่าไม่ได้มาทำงานนะคะ

แต่คนในบ้านเนี่ยก็ไม่มีใครตอบได้เลยว่า

เพื่อนเลยตัดสินใจต้องไปแจ้งความคนหายที่สภบ้านนาสารค่ะ
พฤศจิกายน หลังจากนั้นตำรวจก็เลยต้องสืบสวนต่อค่ะ
พบว่านางสาวฝนเนี่ยแต่งงานอยู่กับนายปอมาสิบปีเลยค่ะ
มีลูกด้วยกันทั้งหมดสามคน เขาเพิ่งจะตัดสินใจหย่าร้างกันไปสามเดือนก่อนหน้าที่ผ่านมานี่เอง
แต่ว่าการหย่าร้างครั้งนี้เนี่ยทั้งคู่ยังตกลงใจที่จะอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
ในฐานะของพ่อและแม่ของลูกค่ะ
ตำรวจเนี่ยก่อนหน้าก็เคยเชิญตัวอดีตสามีรายนี้
มาสอบปากคำที่โรงพักคุณจำได้ไหม
เขาอ้างว่าตอนนั้นคืนสิบสามพฤศจิกายน
เขาอ้างว่านางเสาฝนอดีตภรรยาบอกว่า
จะไปตรวจงานวิทยานิพลให้ลูกค้าในพื้นที่ตำบลขุนทะเล

เขาบอกว่ามีคนขับรถเก๋งสีบอลมารับ

แล้วก็ติดต่ออดีตภรรยาไม่ได้อีกเลยค่ะ
แต่จากวงจรปิดเนี่ยที่ได้
พบว่าเช้าวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน

มีการขนที่นอนออกจากบ้านเอาไปทิ้ง ตำรวจเนี่ยไปเอาฟูกที่นอนมาตรวจสอบนะ อืม
เอาจริงๆก็ยังไม่ได้เจอหลักฐานที่เชื่อมโยงได้ ครับ
สุดท้ายก็เป็นฝีมือของ อดีต สามีนะฮะ อดีต สามี ใช่ค่ะ
ที่ลงมือฆ่าโหดแล้วก็อำพรางศพ
และล่าสุดตอนนี้อยู่ระหว่างการคุมตัวผู้ก่อเหตุไปชี้จุดโบกปูน ค่ะ
ทันทีที่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ